สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ

เดิมจะจัดในช่วงปลายเดือนนี้นะครับ
แม้ว่าจะยังไม่กำหนดว่าจะจัดเมื่อไหร่แล้วก็ที่ไหนนะครับ
เขาก็ยืนยันจะจัดโปรแกรมเดิมนะครับในเล็กแรกต่อไปครับ
เรื่องนี้นะคะนายอดีศักดิ์เบนจเฉยวันค่ะ

แล้วก็เป็นประธานในการประชุมฟุตซอลไทยลีกฤดูกาล สองพัน

เนื่องจากว่าปีนี้เกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ทำให้ส่งผลกระทบต่อการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียที่
และในวันที่สี่มีนาคมนี้นะคะก็จะทราบกำหนดการที่ชัดเจน
แต่ว่าเบื้องต้นได้วางสมมติฐานคร่าวเอาไว้เหมือนกันนะคะว่า
ชิงแชมป์เอเชียน่าจะอยู่ในช่วงเดือนมิถุนายน
เพราะฉะนั้นโปรแกรมลีกก็จะยืนตามเดิมค่ะก็คือให้ฟุตซอลไทยลีก สองพัน
สัปดาห์แรกเริ่มปลายเดือนมีนาคมนะคะ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า
แล้วก็จะปิดเล็กแรกในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนค่ะ
แววว่าจะไปจัดที่อิราณนะครับแต่ว่ายังไม่กำหนดวัน
ส่วนการแข่งขันฟุตซอลไทยลีกเล็กสองจะเปิดวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม
และปิดวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน โปรแกรมชิงแชมป์เอเชียก็น่าจะเป็น หกถึงสิบสี่ มิถุนายนนะครับ
รวมทั้งยังมีรายการ World Intercon ช่วง สิบสามถึงสิบเก้า กรกฎาคม
แล้วก็ฟุตซอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียน สิบสองถึงสิบหก สิงหาคม
ซึ่งกำหนดไว้ หนึ่งถึงหก กันยายน แล้วก็ชิงแชมป์โลก สิบสอง กันยายนถึง สิบสี่ ตุลาคม
ก็ถือว่าโปรแกรมแน่นเลยนะครับสำหรับฟุตซอลปีนี้
ส่วนเรื่องของโปรแกรมถ่ายทอดนะครับ
โปรแกรมแข่งขันวันเสาร์จะมี สี่ คู่นะครับ
และวันอาทิตย์อีก สาม คู่ โดยคู่แรกแข่งเวลา สิบห้านาฬิกา
ส่วนอีกสองคู่จะแข่งขันในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
ไปดูการประกบคู่นัดเปิดสนามของฟุตซอลไทยลีกกันหน่อยนะคะ
จะแข่งขัน ยี่สิบแปด กับ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้นะคะ
ธรรมศาสตร์สเตเลียนนะคะเจอกับมเกษมบัณฑิต